เรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในประเทศไทยกันหน่อยนะ
ถ้าเกิดว่าตอนนี้ไปตรวจสอบดูก็จะพบว่ามี สาม จังหวัดหลัก
ยังคงประสบเหตุน้ำท่วมแล้วก็ยังคงต้องเฝ้าระวังแม่น้ำสายหลัก
จับตากันเป็นพิเศษด้วยล่าสุดค่ะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แสดงความห่วงใยก็เลยขอให้เจ้าหน้าที่ดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดนะคะ
แล้วก็นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ด้วยนะคะ
บอกว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแสดงความห่วงใยสถานการณ์น้ำท่วม
ในหลายพื้นที่ โดยทรงขอให้เจ้าหน้าที่ดูแลประชาชนอย่างดีที่สุด
ในส่วนของรัฐบาลได้รับใส่กล้าวใส่กระหม่อมทำงานอย่างเต็มที่
แล้วก็ยึดแนวทางการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
เป็นหลักในการดำเนินงาน
รายงานล่าสุดจากศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะพบว่ายังมีจังหวัดที่ประสบภัยน้ำท่วม
จังหวัดหลักคือ หนึ่ง สกลนคร สอง นครพนม สาม จังหวัดเพชรบุรี
จากพื้นที่เฝ้าระวังเดิมคือ แปด จังหวัด
ปัจจุบันยังคงเฝ้าระวังน้ำในลำน้ำสายหลักต่าง
จากว่าประเทศไทยยังมีฝนตกลงมาเพิ่มเติมแล้วก็บางแห่งเนี่ยมีฝนตกหนักด้วย
ในส่วนของพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะตอนนี้ไปตรวจสอบก็คือ
ระดับน้ำเริ่มทรงตัวมีแนวโน้มลดต่ำลงคาดว่าก็จะคลี่คลายได้ภายในห้าวันนี้
ส่วนพื้นที่รุ่มต่ำรุ่มแม่น้ำยมได้มีการวางแผนรับมือสถานการณ์น้ำ
จังหวัดพิศนุโลก ด้วยการปรับปฏิทินการเพาะปลูกข้าวนาปีในพื้นที่ลุ่มต่ำ
แล้วก็ใช้พื้นที่เป็นแก้มลิงรองรับน้ำหลากในช่วงวิกฤต
ราว สามแสนแปดหมื่นสองพัน ไร่
ซึ่งปีที่แล้วคือประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ
นายกรัฐมนตรียังได้กำชับให้ทุกหน่วยงาน

เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ได้มากที่สุด
แล้วก็ต้องมีการแจ้งเตือนประชาชน
เกี่ยวกับปริมาณฝนระดับน้ำอย่างต่อเนื่อง
เพื่อจะได้มีการเตรียมการล่วงหน้าอย่างทันท่วงที
แล้วก็ลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ